ท่านผู้ชมครับไปดูนี่หน่อยฮะคุณเขียนมาสอน
เคยเห็นไฟส่องสว่างตามถนนแต่ว่าพอเราไปเห็นแล้วมันแม่นึกว่าเทคนึกว่าผับ

อย่างนี้เลยเหรอคะ
ขาดแค่เสียงเพลงเท่านั้น
ค่ะเต้นได้เลยค่ะเต้นอยู่ในรถเลยค่ะ
โอ้โหแล้วพร้อมใจกันเนี่ยเป็นแถบเลยนะฮะทั้งแถวเลยนะครับ
ไม่ใช่ผีหลอกอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ
นี่ไฟช็อตกันนี่แหละไฟช็อตกันเห็นนี่แหละนะครับ
ถนนเส้นนี้นะครับอยู่ที่หมู่แปดตะบนวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
ระยะทางยาว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะอยู่ในพื้นที่อบตวังกระแจะนะครับ
ชาวบ้านเขาไปเจอตอนที่ชาวบ้านขับรถผ่านเนี่ยบอกโอ้โหทนไม่ไหวฮะ
ไม่ใช่แสบตานะต้องจอดรถถ่ายคลิปหน่อย
ไม่แล้วขับต่อมันคงเวียนหัวนะไฟแบบนี้
อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนนะก็แจ้งกันร้องเรียนกันมานะครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปดู เออมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ ค่ะ
แล้วกลางคืนเสียงมันก็อย่างเงี้ย เห็นไหม
ก็ต้องนึกว่าเป็นสิ่งลี้ลับความอาถรรพ์อะไรสักอย่าง

ติก็เต้นเลย ติบอกเข้าทางเต้นเลยนะฮะคือเสาไฟฟ้าไฟส่องสว่างตรงนี้เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
มันช็อตฮะมันขัดข้องครับกระพริบสลับกันไปมาเนี่ย
สิบแปดต้นนะฮะสิบแปดต้นนะครับทางอบตวังกระแจตอนนี้ท่านทราบเรื่องแล้วนะฮะค่ะ
เดี๋ยวท่านคงมาแก้ไขให้ใครผ่านเส้นนี้ก็แจ้งเพื่อทราบ
ว่ามันวิบวับวิบวับมันเป็นอย่างนี้นี่แหละ